ไปที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์ครับตำรวจต้องลงทุนเผาป่ากกเลย
เผาทำไมอะตามจับคนร้ายครับคุณผู้ชมฮะ
ขโมยรถจักรยานยนต์หนีไปอยู่ตรงนั้นนานกว่าห้าชั่วโมง
เรียกไม่ออกมาใช่ไหมล่ะ เนี่ยครับต้อง เผากันอย่างนี้เลย โอ้โห ค่ะ
นายมนตรีหรือว่านายนัดดาวเรืองฤทธิ์อายุยี่สิบสี่ปีเป็นผู้ต้องหานะครับ
หมายสารจังหวัดหัวหินในข้อหารักทรัพย์หนีเข้าไปหลบในป่า
เดินหายังไงก็ไม่เจอใช่ไหมไร้วี่แววเผาเลยเผาป่ากกเลยนะครับ
เพราะว่ามันบดบังทัศนวิสัยมองยังไงก็ไม่เห็นคนร้าย
แล้วก็ขอรถดับเพลิงมาเตรียมไว้ไม่ได้ประมาทนะไม่ใช่เผาอย่างเดียวนะครับ
ดับเพลิงจากเทศบาลเมืองประจวบคิริขันมาสนับสนุนช่วยดับไฟ
ไม่ให้ลุกลามไปบ้านชาวบ้านนี่ฉีดแล้วดับฉีดแล้วดับ
ใช้เวลากว่าห้าชั่วโมงคุณผู้ชมเผาจนโล่งไม่เจอครับ
ไม่เจอคนร้ายฮะตำรวจก็ทำทีนะทำทีเออถอนกำลังแล้วกันวันนี้นะฮะ
แต่ยังซุ่มอยู่ซุ่มอยู่นายมนตรีเห็นว่าตำรวจกลับไปแล้วใช่ไหม
ก็เดินออกจากป่ากกนะเข้าไปแอบอยู่หลังห้องครัวในบ้านหลังหนึ่ง

มนตรีเขาก็รับสารภาพนะบอกว่าโอ้โหผมอุตส่าห์ไปซ่อนตัวอยู่ในหนองน้ำในป่ากก
คันก็คันแอบอยู่เงียบนะจนหลับไปพอตื่นขึ้นมาไม่ได้ยินเสียงใครแล้วใช่ไหม
ก็เดินออกจากป่ากกมานะครับถ้าไปดูประวัตินี้นายมนตรีก่อเหตุลักษัพมาตั้งแต่อายุสิบหกนะ
ในพื้นที่อำเภอหัวหินปรานบุรีสามร้อยยอดอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มากกว่ายี่สิบคดีครับ
คือเข้าออกเรือนจำเข้าออกเข้าออกอยู่แบบนี้นะครับ
เอาเงินที่ได้จากการขายรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาไปซื้อยาเสพติดก็คุมตัวส่งดำเนินคดีต่อไปครับ
เนี่ยค่ะตำรวจก็ไม่ยอมปล่อยนะคะสุดท้ายก็ไปอยู่กับตำรวจอีกรอบนึงค่ะอ่า